ที่แม่สอดจังหวัดตากนะครับ
มีชาวบ้านเขาไปเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งน้องอายุเก้าขวบ

แล้วอยู่กันในลักษณะแบบที่ว่าโอ้โห
ตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลย

มาอาศัยที่ของชาวบ้านเขาอยู่เป็นกระตรอปตรงนั้นนะฮะ
กระต๊อบเล็กเนี่ยฮะถามว่าแล้วอยู่กันยังไง
พ่อบอกว่าก็หาปูหาปลาหากบหาเขียด
ลูกสาวก็อยู่กับหมาสองตัวเนี่ยฮะวันก็อยู่ลักษณะแบบนี้
มีชาวบ้านที่หมู่หนึ่งตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
บอกผู้สื่อข่าวมาบอกช่วยมาดูหน่อยสงสารเหลือเกินนะ
โดยเฉพาะหนูน้อยวัยเก้าขวบที่เป็นเด็กหญิงนะครับ
อยู่กับพ่อกระท่อมชายป่าตรงนี้ฮะ
แล้วพ่อเนี่ยเวลาออกไปทำงานรับจ้างข้างนอก
ก็ทิ้งลูกสาวอยู่กับสุนัขสองตัว
คือเราลงพื้นที่ไปก็สภาพเป็นอย่างนั้นจริงนะครับ
คือกระท่อมชายป่าที่อยู่ตรงนี้ฮะ
อยู่แบบใกล้ใกล้ทุ่งนานะ
มองไกลเนี่ยจะติดกับลำห้วยลักษณะแบบนี้ครับ
ห่างจากถนนใหญ่สักแปดร้อยเมตร

เดินผ่านท้องนาผ่านป่าผ่านน้ำอะไรเข้าไป
นี่เข้ามาถึงนี่ยิ่งอึ้งเข้าไปอีก

หลังคาก็รั่วอย่างนี้นะฮะฝนตกนี่ไม่ต้องพูดถึง
คือมีตัวลิ้นบินเต็มเลยอะค่ะนะมีเห็บมีหมัดจากสุนัขนี่เต็มเลย
มุ้งผ้าห่มอะไรคือทุกอย่างเก่าหมด คือที่นอนก็โอ้โหเนี่ยฮะ
เสื้อผ้าเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ คือ ถ้าฝนตก ทั้งสี่ชีวิต
ชีวิตก็คือคุณพ่อกับลูกสาววัยเก้าขวบแล้วก็สุนัขสองตัวก็นอนตากฝน
คือในในยุคนี่ฮะในยุคปัจจุบันอย่างนี้ยังมีบ้านที่อยู่อย่างนี้อยู่
แล้วคุณพ่อไม่ได้ส่งลูกไปเรียนด้วย ค่ะนะคือเราได้คุยกับพ่อของเด็กนะครับ
พ่อชื่อนายเกษมอายุสี่สิบสาม แต่ไม่เจอลูกถามแล้วลูกสาวไปไหนล่ะ
ตัวนี่ฮะไม่รู้อยู่ข้างในนู้นหรือเปล่านะนี่ฮะแต่ไม่ยอมออกมายัง
ถึงออกมาจากป่านะก็มากับสุนัขสองตัว
ถึงถึงจะแบบเออให้เจอได้หน่อยนึงแต่จะหวาดกลัวคนมาก
พ่อเนี่ยเล่าไปเล่ามาร้องไห้นะฮะ
บอกอยู่กับลูกสาวสองคนลูกสาวชื่อน้องตายอายุเก้าขวบ
ภรรยาเนี่ยหนีไปเมื่อหลายปีก่อน
มาขอคนใจบุญอาศัยอยู่ตรงนี้อยู่มาเป็นสิบปีแล้ว
ก็พอกับอายุลูกสาวอยู่เหมือนกันนะฮะ
ของกินก็หาเอาตามทุ่งนาจับปลาจับกบจับเขียด

เวลาที่พ่อไม่อยู่ออกไปหางานทำข้างนอกรับจ้าง

นี่ฮะก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้นี่แหละนะ

เป็นขิงครับ ครับแล้วตอนนี้พี่พี่ทำงานอย่างครับ รับจ้างไปเลยนะวะ ได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็บ่มีแล้วครับประเดี๋ยวนี้ ทั่วไปนะครับ ครับ

ลูกเคยบ่นว่าอยากเรียนอยากเป็นอะไรอย่างบ้างในอนาคตนะ
ก็บอกว่า ให้เห็นเออเห็นถ้ามันสูงๆแล้วก็อย่าช่วยป้อ

ครับ เขาเขาบนว่าเขาเขาเป็นอย่างไรนะคุณถ้าได้เห็นสื่อเนี่ย ถ้าเป็น

เป็นพยาบาลในอนาคตครับ
จะได้ช่วยคนอย่างป่อ

แต่คำถามคือทำไมคุณพ่อไม่ส่งน้องไปเรียน
น้ำท่าอะไรก็มาตักเอาแถวห้วยแถวนี้
พ่อบอกว่าก็ผมไม่มีปัญญาไม่มีเงินส่งเรียน
ผมเองก็อ่านหนังสืออะไรไม่ออกเขียนอะไรก็ไม่ได้
แต่ความจริงแล้วรัฐบาลเขามีสวัสดิการให้เรียนฟรีนะฮะ
คือถ้าไปแจ้งผู้นำชุมชนหรือว่าอะไรยังไง
คือยังไงลูกก็ได้เรียนนะฮะ

คือพ่อบอกเพิ่งพาลูกออกจากบ้านเมื่อสองวันก่อนนะ

เพราะว่ามีคนทราบข่าวก็เลยมาช่วยเหลือ
แล้วก็พาลูกเนี่ยไปทำบัตรประชาชนนะครับ

เห็นพ่อลูกคู่นี้ก็สงสารนะ
มีอะไรก็พยายามจุนเจือเท่าที่จะช่วยได้นั่นแหละ
มันเนาะเออหมูอย่างใดเนาะ เออเออเป็นคนป่าแล้วบอกว่าให้คุยเนาะเออ เหมือนกับคนป่าเลย

วันนี้หลายท่านดูแล้วอาจจะเป็นห่วง

นายกเทศมนตรีนครแม่สอดก็มาพมจังหวัดก็มานะฮะ
พมที่แม่สอดก็มาทหารก็มานะครับ
นายกเทศมนตรีนครแม่สอดก็คือคุณประเสริฐปวงละคร
นี่วันนี้ก็มาเยี่ยมมาเยี่ยนมาช่วยเหลือมาดูว่าจะช่วยยังไงกันได้บ้าง
เอาตุ๊กตามีมาให้น้องตายด้วยนะ เอากระดาษอะไรพวกนี้เอามาให้ขีดเอามาให้เขียนด้วย
คือน้องนี่ยิ้มเลยนะนี่มีตุ๊กตาเล่นแล้วนี่ฮะกอดตุ๊กตาใหญ่เลยโอ้โหท่านผู้ชมครับ
คือเอากระดาษกับดินสอสีมาให้เนี่ยน้องเขียนได้นะ ปรากฏน้องเขียนตัวอักษรได้นะฮะท่านผู้ชมครับ
คือผู้สื่อข่าวของเราก็งงอยู่เหมือนกันนะ เจ้าหน้าที่ที่มาช่วยก็งง
ในชุมชนก็อาจจะไปเจอพี่หรือเพื่อนวัยเดียวกันเขานั่งขีดนั่งเขียนก็
จะไปไปจำมาหรืออาจจะมีใครสอนให้ก็ได้
นี่ฮะแต่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องของพ่อลูกคู่นี้แล้วนะครับท่าน
บอกท่านเป็นห่วงมากโดยเฉพาะเด็กนะ
เดี๋ยวจะให้พมเนี่ยไปดูแลเรื่องการศึกษาแล้วก็ที่อยู่อาศัยให้
วันนี้เจ้าหน้าที่ได้พาพ่อลูกนะแล้วก็สุนัขสองตัวออกจากกระท่อมตรงนี้แล้วนะ
เดี๋ยวจะไปหางานให้พ่อเขาทำแล้วจะหาที่อยู่ให้ด้วย
แล้วจะพาเด็กไปเรียนหนังสือด้วย โอ้โห คือต้องขอบคุณชาวบ้านในพื้นที่จริงนะ
ที่ช่วยแจ้งเรื่องมาให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็แจ้งเรื่องมากับทีมข่าวด้วยนะคะ
ไม่อย่างนั้นนี่ไม่รู้ว่าแหมคือคุณพ่อเองด้วยความที่คุณพ่อก็คิดว่า
เราไม่มีเงินหรอกเราไม่มีความรู้เราก็ลูกก็คงไม่ได้เรียนหรอก
ความจริงไม่ใช่นะฮะยังไงต้องแจ้งแจ้งแล้วเผื่อเขาจะหาทางช่วยเหลือกันได้
ตอนนี้ก็ได้รับความช่วยเหลือแล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยเก้าขวบแล้วคุณผู้ชม